แสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงนะคะ

และเจ้าสาวแสนสวยคุณนาน่าธัญญาค่ะ
เข้าพิธีวิวาไปแบบไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ก่อนจะถึงช่วงฉลองมงคลสมรสในค่ำคืนนี้
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาคู่บ่าวสาวเขาเปิดห้องแถลงข่าวนะ

และการให้คำมั่นสัญญาต่อกันในการครองชีวิตคู่
ส่วนสินสอดทองมั่นทั้งคู่บอกไม่ขอบอกเป็นมูลค่านะ
แต่บอกเลยว่าครบอย่างสมน้ำสมเนื้อ
และที่สำคัญมีของสำคัญจากตระกูลเทพหัสดินด้วยนะคะ
คือผมกับคุณนาน่าไม่ได้ สวีทวันแววอะไร

แต่ก็สัญญาว่าจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยกันไปไหน
ก็เช่นกันแหละก็จะไม่ไปไหน

นับถือในในการที่เขาแบบ
เขาเลี้ยงดูครอบครัวเขาจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาเป็นคนมีความมีความจิตใจดี
แล้วมันออกมาเป็นแบบออร่ารอบตัว

ผมอยู่ใกล้เขาแล้วผมรู้สึกว่าแบบ

ก็ไม่อยากจะปล่อย ให้ไปไหนอะไรอย่างนี้

แต่ว่าขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกันครับ

เครื่องเพชรที่เป็นของคุณย่าครับ

เครื่องเพชรชุดนี้อยากจะให้ ให้
ขอภรรยาแต่งงาน

ลูกชายคนนึงนะคะยังไงบันเทิงไทยรัฐก็แสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วกัน
ขอให้เปิดอู่ปุ๊บติดปั๊บเลยนะคะ

เอาละค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะจะลากันไปกับภาพบรรยากาศความหวานชื่นมื้นของทั้งคู่นะคะ